สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะช่วงบ่ายแบบนี้ค่ะอยู่กับแจกะลีแล้วก็เชอรี่ค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ารายการข่าวใส่ไข่นี่นะคะเวลาคนติดตามเนี่ยนอกจากว่าข่าวดราม่าความบันเทิงที่ครบรถแล้วเขาก็ชอบคู่พิธีกรที่ต้องแบบมีจิกกัดกันในรายการนะคะอย่างของพี่มดดำแล้วก็พี่หนุ่มกัญชา
บ้านทั้งเมืองแต่บอกเลยว่าไม่มีใครออกนอกหน้าเท่าเมียทิพย์ พี่แจ๊คเขามีเมียทิพย์นะ อย่างที่ บอกว่าหน้าจอเขาแวดแวดกันไปนั่นก็ คือ
แต่พอพี่หนุ่มลงรูปสมัยหล่อเฟี้ยวเท่านั้นแหละเมียทิพย์ของเขาก็คือพี่มดดำ
ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เลยบอกว่าตายถ้ากูเจอตอนนั้นนะ
กูขายสมบัติปู่สมบัติย่าทุ่มเลยจะกินให้ได้
แล้วพี่กัญชัยก็เข้ามาตลกหัวเราะใหญ่เลยอะ
เนี่ยคือพี่มดดำประกาศจะขายสมบัติคุณปู่คุณย่าทุ่มหมดหน้าตักเพื่อเอาใจพี่หนุ่มกัญชัยเลยนะคุณผู้ชม
นะแล้วพี่มดดำบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่านี่พูดจริงนะจ๊ะไม่ได้พูดเล่น
พร้อมเปย์หมดทุกบัญชีเพื่อพี่หนุ่มกัญชัยคนเดียวมีบ้านให้บ้านมีรถให้รถ
ตอนแรกก็จะไม่ให้สัมภาษณ์นะเรื่องนี้เห็นว่า
เพราะว่าเขินพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยไปหาเองเลยใช่ไหม
ฉันบุกเลยเมื่อตอนเย็นนะคะถือมือถือเข้าไปเลย

จะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูอาการคนเขินเก็บทรงไม่อยู่หน่อยค่ะ

เป็นไก่พลอยหรือเปล่าอีบ้ากูไม่มีผั
แล้วพี่แล้วพี่หนุ่มไง
พี่หนุ่มไง หนุ่มกัญชัยบ้า พี่หนุ่มบอกว่าสเปคเขาเฉยๆ
หนุ่มกัญชัยหล่อมากถ้าสมมุติเจอฉันเมื่อสามสิบปีแล้วโอ้โห

คือในรายการเวลาเจอกันนี่ด่ากัน

แต่พอชีวิตในโซเชียลเขาชอบกันจัง

พี่มดดำแบบหนุ่มเธอหยุดนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็รักกันตายแล้ว

ที่แท้เมียทิพย์ตัวจริงอยู่ที่นี่นี่เอง